ก็คือมีเพจนางงามแฉว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหาอยู่กับคุณออน

ขั้นว่า เตรียมจะ ฉีกสัญญา Miss Thailand Universe

เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปเจอสาวน้ำตาลนะคะคุณน้ำตาลก็บอกว่าไม่มีเลย
ตนยังไม่รู้เลยว่าข่าวนี้มาจากที่ไหน พี่ๆที่กองประกวดก็ยังดูแลเขาเหมือนเดิมนะคะอ้าว
ส่วนเรื่องที่มีคนเห็นว่าตนลบชื่อคุณออนออกจากไอจีนั้นเนี่ย
ไม่ได้ลบอะไรเลยแต่เป็นการเพิ่มชื่อเข้าไปมากกว่าเพื่อที่จะติดต่องานได้สะดวกยิ่งขึ้น
แล้วก็อีกสองปีจะเป็นสัญญาอยู่กับละครไม่อยากให้ทุกคนจินตนาการไปไกลมันไม่มีเหตุผลอะไร

อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนทางประชาสัมพันธ์กองประกวดเนี่ยว่าให้ไปถามคุณออนละกัน
ใช่ คือตอนนี้มีแต่น้องน้ำตาลพูดไงทุกคนก็อยากจะรู้แบบว่าคุณออนว่ายังไงบ้าง จะมีการชิง
ยังไงสัญญามีถึงปีหน้าแหละ โอเค